สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่

นะฮะวันพุธที่เจ็ดมิถุนายนถูกต้อง

ก็ไปอัปเดตเรื่องของสถานการณ์การเมืองกันสักนิดนึง
ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีการจัดประชุมล่ะค่ะกับพักร่วมรัฐบาลนะคะ
ก็จะมีพระเก้าไกลเป็นแก่นำเรียกว่าในการประชุม
ครั้งนี้เนี่ยนะคะประธานในการประชุมก็คือเป็นคุณพิธาเหมือนเดิม
แต่ไปประชุมกันที่พักเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ
ก็ไปนั่งคุยกันนะคะว่าแปดพักเนี่ยเขาเห็นตรงกันเลย
เรื่องของการขยับไทม์ไลน์ถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลเร็วขึ้น สองถึงสาม อาทิตย์เนี่ยก็ดีเลย
คุณพิทาบอกเป็นเรื่องที่น่ายินดี คือทำให้เร็วขึ้น
หมายถึงว่ามีรัฐบาลชุดใหม่ให้มันเร็วขึ้น
ค่ะก็คือกรกตรับรองก็คือทำงานแล้วก็รับรองได้เร็วขึ้นเนี่ย
ก็จะมีการจัดตั้งทุกอย่างได้เร็วขึ้น
เพราะว่ามันก็จะทำให้เรื่องของงบประมาณต่างเนี่ย

พร้อมกับมีการตั้งคณะทำงานเพิ่มขึ้นมาอีกสองนะคะ
คือก่อนหน้านี้จะมีทั้งหมดสิบสองคณะทำงาน
มีขอเพิ่มขึ้นมาอีกสักสองอันก็คือจะมีเรื่องของการปฏิรูปประมง
กับอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการจัดสรรเรื่องของงบประมาณ
มีสองอันนี้ขึ้นมาอีกสองอันนะคะ
คือวันนี้คุณพิธานก็มีการแถลงข่าวถึงความคืบหน้า นะคะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการประเมินสถานการณ์การเมือง
หารือระยะไทม์ไลน์การจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาเขาบอกยืนยันว่าแปดพักเห็นตรงกัน
เรื่องที่กรกตรับรองสอสอให้เร็วที่สุด
หากเป็นไปตามที่ประธานกรกตเคยพูดเอาไว้เนี่ย
การจัดตั้งรัฐบาลจะเลื่อนเวลาเร็วมากขึ้น สองถึงสาม อาทิตย์
มันจะอยู่ที่ประมาณกลางกลางเดือนกรกฎา

ประมาณกลางเดือนถึงต้นเดือนสิงหา

ซึ่งหัวหน้าพักทั้งแปดพักเห็นบอกเลยค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน
แล้วก็อีกชุดคือคณะทำงานดูแลการเปลี่ยนผ่านงบประมาณ
เมื่อตั้งรัฐบาลแล้วก็จะมีการดำเนินการทันทีเลย
เพื่อที่จะเอางบประมาณไปแก้ไขเรื่องของปัญหาต่าง
ส่วนคำถามปรากฏภาพค้อนเขียวอะอันนี้ก็เป็นประเด็นกันเลยนะ
ว่าภาพนี้มันจะถึงขนาดยุบพักเลยเหรอ
ซึ่งสัญลักษณ์นั้นเขาบอกว่าตนไม่ทราบ
และไม่มีการโทรมาแสดงความยินดีจากพลเอกประยุทธ์
คือนักข่าวถามคือหลังจากที่แบบทุกอย่างแถลงข่าวกันเสร็จปุ๊บ
คุณพิธาเขาก็เปิดโอกาสให้นักข่าวแต่ละช่องอะถาม
อะไรงั้นคือเรื่องส่วนตัวแต่ปรากฏว่า

เขาบอกว่าแต่ละประเทศหลายประเทศก็มีใช้กัน

อันดับแรกรู้สึกตัวเองดูไลฟ์อยู่เนี่ย
แต่อีกหนึ่งคำถามคืออะไรนะ มีถามเรื่องของหุ้น ใช่ หุ้น
ซึ่งเมื่อวานจริงก็มีการพูดเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะ
เรื่องหุ้นเนี่ยคุณพิธาบอกว่าให้รอฟังรายละเอียดจากทางกรกตอย่างเดียวเลย
เรื่องครอบครัวผมเป็นผู้จัดการมรดกคุณพิทาก็ย้ำชัดเจนนะ
เมื่อสารสั่งถึงจนถึงโอนหุ้นยืนยันเป็นผู้จัดการมรดกอย่างเดียวนะคะ
ไม่ได้รับโอนหุ้นส่วนกระบวนการฟื้นฟูไอทีวี
คือจริงมันมีกระแสออกมาว่ามันมีใครอยู่เบื้องหลัง
เป็นขบวนการที่จะทำให้มันมีการฟื้นไอทีวีขึ้นมาหรือเปล่า
คุณพิทาเขาบอกว่าเขาไม่ทราบว่าใครอยู่เบื้องหลังไอทีวีจะฟื้นขึ้นมา
เพราะผู้บริหารธุรกิจหรือเรื่องของการเมืองเขาบอกว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
แต่ผมต้องลดความเสี่ยงของผมเอง ก็คือเมื่อปลายปลายเดือนที่แล้วก็เลยมีการโอนออกไป
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยไอทีวีอยู่ดีจะฟื้นกลับมากลายเป็นสื่อหรือเปล่าไง
ก็ไม่รู้ไงพี่ ตอนนั้นตอนไอทีวีมีแค่สามห้าเจ็ดเก้านะแองจี้เนาะ
ทีวีแต่ตอนนี้แหมมันก็มีหลายช่องแล้วอะ
ถูกไหม นี่แหละค่ะ แล้วก็ถามเรื่องของความเชื่อมั่นที่ยังต้องมีการพูดคุยกับทุนเก่าเศรษฐกิจ โอเค
คุณพิธาก็เลยบอกบอกว่าเศรษฐกิจต้องโตกระจายไม่ใช่หัวโตเฉพาะในกรุงเทพอย่างเดียว เศรษฐกิจมันจะต้องมีการกระจายออกไปด้วย
พรรคร่วมตั้งรัฐบาลพร้อมที่จะเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่นเพื่อเศรษฐกิจเดินไปให้ได้ไม่ใช่คนแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ก็มีคำถามหลายคำถาม อู้คำถามเยอะกว่านี้อีกค่ะ
ก็ค่อนข้างจะตอบเคลียร์วันนี้แหละก็คือเกี่ยวกับเรื่องหุ้น
ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ขายแต่เป็นการโอน
เขาได้รับมาจากพ่อปุ๊บคุณพิทาเขามีพี่น้องสามคนถูกต้องไหมฮะ
เขาไม่จำเป็นต้องบอกว่าเขาไปให้ใครแต่หมายถึงว่าเหมือนกับว่าถ้าสมมุติเอาจริงเนี่ยเขาบอกโอ้ฝ่ายกฎหมายเก่งนะ
เท่ากับหุ้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในในมือพิธามาเลย คือง่ายๆว่าพ่อเขาเสียชีวิตปุ๊บเขาเป็นผู้จัดการมรดกสมบัติทั้งหมดก็ต้องอยู่ในมือเขาถูกต้องไหมคะ
อยู่ในกองกลางแต่ยังไม่ได้โอนให้ใครก็เท่ากับตอนนี้หุ้นก็ไม่ได้อยู่ตรงตัวคุณพิธาแล้วก็เท่ากับโอนไปให้กับคนที่ได้รับไปแล้ว
ก็คือโอนสมบัติแต่ก็ต้องไปดูอีกนะฮะว่า สิ่งต่างเป็นยังไงดีเทลเป็นยังไง
แล้วก็มีไปถามเรื่องบอกว่ามีกระแสข่าวออกมาว่าอาจจะมีการให้ใบแดงว่าที่สสประมาณยี่สิบคนที่เมื่อวานเราคุยกัน ไปเรื่อง นี้อะ ยี่สิบ กว่า
เขาบอกว่าสมการในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะเปลี่ยนขั้วหรือเปล่าก็คืออาจจะเป็นโอเคเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
เลือกตั้งใหม่เราก็พร้อมเลือกตั้งใหม่และน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราได้สอสอมากขึ้นด้วยซ้ำไปอันนี้คุณพิธาก็พูดแบบนี้เลย

เอ้าถ้าสมมุติคุณสมบัติของคุณพิธาเกิดไม่ครบ
ก็จะเป็นการเลือกตั้งใหม่ของเขตที่ก้าวไกลชนะหมดเลย
เพราะหัวหน้าพักเวลาที่ผู้สมัครจะจะจะสมัครเป็นลงสสหัวหน้าพรรคต้องเซ็น
สมมุติหัวหน้าพักโดนเด็ดหัวไปเนี่ยถูกต้องไหมฮะ

พร้อมที่จะเลือกตั้งใหม่เพราะว่าโอ้โหคราวนี้จะเห็นเลย ว่าเป็นยังไง
นั่นแหละค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่ง นะ
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องนี้คุณมดดำน่าจะทราบ

วันที่กลับไทยยังไงอะพี่

ฉันไม่ได้เป็นลูกเขานะเธอ

เหมือนกับสนับเป็นเหมือนกับเป็น เป็น บ้า ก็คือเป็นพรรคของที่แบบว่า
ผมเห็นคุณเวลาเราต้องปิดเสียงโทรศัพท์สักนิดนึง

เมื่อวานที่บอกว่าเห็นเขาบอกว่าคุณอุ้งอิงเข้าไปที่ประชุมด้วย
คนก็เลยถามเจอคุณอุ้งอิงไง

แบบว่ากระแสข่าวที่พ่อจะกลับมาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
จนวันนี้ก็มีกระแสข่าวอยู่ว่า
เฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เขาจะกลับมาหรือเปล่า เฮ้ยอะไรครับ อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสถาม

คุณถามใช่ไหม เพราะคุณไปเจอกันมานี่ ไปตรงมา

ฉันเอาหลานไปเจอปู่
แล้วยังไงแต่ว่าพี่ถามเรื่องนี้ด้วยถูกไหม ก็คือลูกของคุณโอ๊ค แล้วไงแล้วไงแล้วไงไปเจอแล้วยังไง

เขาว่า

ใจคุณพ่อก็เยอะ พ่อเพื่อน

ก็เลยถามพ่อจะกลับมาจริงไหม

ถ้าสมมุติย้อนกลับไปเนี่ยวันเกิดพี่โทนี่คือ

เขาก็บอกว่าลองดูสิมดดำ

เขาบอกอ้าวถ้ากลับมาครั้งที่แล้วกลับมา

แต่กลับมาคราวนี้คืออย่างเดียวเลย

นึกออกป่ะ ถามถามว่า คุณถามคุณถามนะ
ถ้าสมมุติกลับมา อะไรก็ได้ขอให้ ตอบว่าไงท่านตอบว่าไง

ลูกของน้องเอมกำลังเติบโต ทั้งหมด โอเค
คนที่จะตอบได้ที่สุดคือลูกของเขาก็คือคุณแพร่ทองทานชินวัฒน์
ซึ่งขอบอกว่าวันนี้คุณแพทองทานชินวัตรคือคันดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย
ก็เปิดเผยถึงกรณีคุณทักษิณชินวัตร
ระบุจะกลับมาเมืองไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ว่า
ตอนนี้เอาตรงยังไม่มีการประสาน
คิดว่าแผนการกลับมาคุณพ่อน่าจะค่อยคืบหน้า
โดยจะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ซึ่งเป็นเรื่องคงต้องมีการพูดคุยกับคุณพ่อ
ในส่วนของครอบครัวนะฮะต้องเตรียมความพร้อมไว้ให้
ทุกอย่างนั่นแหละอืมก็คือเอาง่ายว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่า
เขาบอกกำหนดกลับอะก็น่าจะเป็นกรกฎาคมเหมือนเดิม อืม
ไงเพราะอิ๊งคิดว่าคุณพ่อจะกลับมาอาจจะต้องเป็นเรื่องสำ
คัญฉะนั้นต้องดูว่ากลับมาแล้วเนี่ยทุกอย่างโอเคหรือเปล่ารวมถึงสถานการณ์ด้วย ครับตามนั้น โอเคเอาทิ้งท้ายเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะด้วยเรื่องราวดี
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาเรียกว่าเดินหน้าออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่กลับ
ปีนี้เป็นปีที่สามเพื่อเดินสายให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพฟัน
พร้อมให้บริการตรวจฟันเบื้องต้นให้กับประชาชนฟรีเลยค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพมหานคร
ครั้งที่สองก็ที่วัดทิพาวาสนะฮะเขตลาดกระบังในวันพฤหัสที่แปดมิถุนายน
หรือว่าพรุ่งนี้ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพช่องปากและฟัน
รับจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้นนะฮะ
ให้ความช่วยเหลือไปที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก็กลับมาออกหน่วยทันตกรรมนะครับเป็นทันตกรรมเคลื่อนที่ครั้งสุดท้ายนะครับ
ในพื้นที่ที่เขตกรทมโดยผู้ที่สนใจนะฮะ

นะฮะ อ้าวโอเค เร็ว สามปี

เอาละฮะไปกันต่อเกี่ยวกับเรื่องรถขนน้ำมันเถื่อน

โอ้โหคุณพูดอย่างนี้ออกทีวีไม่ได้นะครับ

ผมรู้นะผมรู้นะ มันมีข่าวมานะ มีคนคนหนึ่งอีกสี่ปีเขาจะ ไม่อ่าน อ่านข่าวค่ะ ข่าวว่าอะไรคะ

ไป แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงสี่ปีก็ขออ่านข่าวก่อนเนาะ เราเราอย่าไปพูดถึงเรื่องอนาคตเราอยู่กับปัจจุบันก่อน นะ เออเหรอ อืม เออเออเออเออ แล้วยังไม่จากไปตายที่ไหนด้วยค่ะ อ่านข่าวนะคะ ว้า ยังไงก็อยู่ ตรงนี้ เอา โอเค
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับก็คือเรื่องราวของตำรวจนะฮะ
เขามีการไปจับรถน้ำมันคันหนึ่งเขาบอกว่าเป็นรถน้ำมันเถื่อน
ปรากฏพอจับไปนะฮะมันมีสายปริศนาโทรศัพท์มาหาตำรวจแล้วบอก
เฮ้ย ปล่อยรถคันนี้นะเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงอยู่ที่
กรมสรรพสามิตรแล้วรถคันนี้เป็นรถของพักพวกเดียวกัน
ให้ปล่อย ตำรวจก็บอกไม่ปล่อยครับ ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่
แล้วเขาก็บอกมาเปิดเผยเรื่องนี้เลยอะลองไปดูหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยนะฮะก็เรื่องนี้เนี่ยนะครับทางพลตำรวจตรีจรูญปานแก้วนะครับ
ประพฤติมิชอบ ก็ออกมาพูดนะฮะถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับ
สามิตรจังหวัดประจวบคีรีขันนะครับไปจับกลุ่มตัวนะฮะ
นายสมบัติอายุสี่สิบเจ็ดปีฐานความผิดนะฮะมีไว้ครอบครอง
ซึ่งสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษีโดยมีรถบรรทุกน้ำมันดีเซลนะฮะ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันลิตรเป็นของกลาง ภายหลังจากการจับกลุ่มนะครับ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะมีคนเนี่ยนะฮะอ้างตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่
ระดับสูงของกรมสรรพสามิตโทรศัพท์มาขอเจรจาบอก
ไม่ต้องดำเนินคดีนะเพราะรถคันนี้เป็นรถพักพวกของผมเอง
ล่าสุดเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของคุณเกลียงไกลพัฒนาพร
ท่านก็เป็นรองอธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะโฆษกรมสรรพสามิตนะครับ
ก็ได้มีการเปิดเผยบอกว่านายเอกนิตินิติทันประภาส
ท่านเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้ว
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะกับกระแสที่มันเกิดขึ้น
เนื่องจากเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่เคารพต่อกฎหมาย
ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะครับว่า
ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรแต่ที่แน่นะฮะมันแบ่งเป็นสองส่วนครับ
คือหนึ่งคนที่โทรศัพท์ไปขอเจรจาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิต
จริงหรือเปล่า หากพบว่ามีมูลความผิดจริง จะพักหรือว่าให้ออกจากราชการทันทีเลย
จะใหญ่แค่ไหนก็ไม่รู้แต่จะให้ออกเลย
แล้วก็สองนะฮะจะมีการตรวจสอบว่าไอ้น้ำมันดังกล่าวที่ไปเจอเนี่ย
เป็นน้ำมันเถื่อนหรือน้ำมันที่ขนส่งโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่
พบว่ามีการกระทำความผิดจริงสรรพสามิตจะดำเนินการต่อบุคคลที่กระทำความผิดตามระเบียบและกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้นทันที
เนี่ยฮะคือเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของพลตรวจตรีจรูญเกียรติท่านก็บอกนะบอกว่า
กรณีที่มีเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตโทรศัพท์มาขอเจรจาแล้วขอให้ปล่อยรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนนั้น
จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงรวมถึงได้เรียกตำรวจชุดจับกลุ่มที่อยู่หน้างานเนี่ยมาให้ข้อมูลด้วยนะฮะ
เบื้องต้นเท่าที่ทราบก็ได้รับรายงานว่า
ผู้ที่โทรศัพท์มาเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกรมด้วย
อืม นี่ตอนนี้ตำรวจทางหลวงนะฮะต้องช่วยกันเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ขององค์กร
เพื่อสร้างศรัทธาให้กับประชาชน เพราะมันมีเรื่องของสวยก่อนหน้านี้มาอีกนะ
เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับท่าน เอ่อว่าไอ้มอนซืนเนี่ยคุยกับทางท่านตุลเกียรติเนี่ย ค่ะ
นะฮะคือท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไงก็ยังมีเป็นนโยบายเดิม
ตำรวจไหนที่ไม่ดีก็คือนิ้วไหนไม่ดีตัดทิ้ง อืม อืม
ผมยังบอกท่านท่านก็ตอนนี้เป็นโดเรมอนแล้ว ทำไมอะ
ตัดไปตัดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ตัดไปหมดแล้วเหลือนี้อีกถ้าอีกนิดนึงก็เหลือแต่ข้อนี้ละ
เนี่ยแต่ท่านก็บอกไม่เป็นไรเราก็ยังต้องทำต่อไป
เพราะในสถานที่ไหนก็ตามแต่มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ต้องบอกก่อนนะครับว่าในทุกองค์กร องค์กรไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
องค์กรเขาว่าดี แต่คนที่อยู่ในองค์กรนั่นแหละ ที่ไม่ดี
แล้วมันทำให้องค์กรเขาเสื่อมเสีย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งคนที่ดี
และไม่ดีอยู่ในองค์กรเดียวกัน แต่บางเรื่องเนี่ยองค์กรมันเน่าเฟะจริง
มันอาจจะมีคนที่ไม่ดีและทำอะไรออกมาเนี่ยมันเห็นเด่นชัดมากกว่า
ก็จะโดนหนักหน่อยอย่างเช่นตำรวจ อืมมันก็จะกลายเป็นคนก็จะมองภาพรวมเนาะ
ใช่เขามองภาพรวมอืม เนี่ยนะฮะแต่ ตอนนี้ก็คือต้องมีการสังคายนา อืมมันดูเป็น รวมอะอืม อะ ไป ใช่หนักหน่วงเพราะจริงๆอย่างเรื่องสวยมันมีมานานมากแล้ว ไงพี่ทำไมมัน ถึงแบบมีเขาบอก ปีตั้งแต่ สี่ศูนย์
นานมากปีสามเก้าเลยสามแปดสามเก้าอะ นะฮะโหน่ากลัวเรื่องนี้ ใช่ ใช่ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะคะ เรื่องของ Facebook นักเรียนเลวเขามีการโพสต์ข้อความอะค่ะ
บอกว่าโรงเรียนดังจับนักเรียนเข้าค่ายเขาบอกว่าถูกครูฝึกทหารเนี่ยทำร้าย
กลายเป็นประเด็นจริงนะคะประเด็นร้อนจากเบนจันแฉโรงเรียนคลั่งกฎ
จับนักเรียนที่มีคะแนนความประพฤติต่ำกว่า หกสิบ เข้าค่ายปรับพฤติกรรมที่ค่ายทหารเพื่อจะแลกกับคะแนนค่ะ
ก็ไปพบทหารครูฝึกเนี่ยกระชากคอเสื้อเด็กด่าทอแบบหยาบคาย
เขายืนยันนะคะที่ทำลงไปเพราะหวังดีโดยไร้การช่วยเหลือจากครูที่ยืนดูอยู่
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เลยมีการลงพื้นที่ไปค่ะโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี
ไปพบกับนายศักระพีนกน้อยท่านเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคลค่ะ
ก็เปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นเดือนมีนาคม
เป็นกิจกรรมการเข้าค่ายเพื่อปรับพฤติกรรมนักเรียนที่มีความประพฤติคะแนนต่ำกว่า หกสิบ
โดยก่อนเข้าค่ายเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยนะคะให้นักเรียนบำเพ็ญประโยชน์ทั้งในทางโรงเรียนแล้วก็ที่บ้านด้วย
โดยก่อนที่จะเข้าค่ายทางโรงเรียนเขามีการทำข้อตกลง
แล้วก็เรียนให้ผู้ปกครองรับทราบถึงพฤติกรรมของนักเรียนในกลุ่ม ตลอดนะเขาบอกว่าในไลน์กลุ่ม
ส่วนการเข้าค่ายเนี่ยทางโรงเรียนจัดมาเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะยืนยันว่าไม่มีการกระทำความรุนแรงกับเด็กนักเรียนอย่างแน่นอน
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมไม่ร้องเรียนหรือมาพูดคุย
แล้วก็ขอยืนยันว่าเด็กนักเรียนทุกคนเรียนจบ
ขณะเดียวกันเนี่ยนายประธานทวีผล
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีเอง
ก็ ที่ตราดก็บอกว่าตนเนี่ยเพิ่งได้รับรายงานจากรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่เป็นข่าว
ตนเองไม่ทราบเพราะว่าเป็นส่วนของทหารซึ่งทางทหารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการสืบหาข้อเท็จจริงจากการที่ได้รับรายงานมา
ทางคณะครูฝึกที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
มีเพียงการฝึกระเบียบวินัยการเข้าแถวเช่นเดียวกับการฝึกเข้าค่ายลูกเสือ
หากมีเรื่องราวดูแลเกิดขึ้นจริงเนี่ย ก็คงไม่ปล่อยระยะเวลาผ่านมาถึงสามเดือน
ทำไมทำไมมันไม่เหมือนทำไมมันไม่เหมือนกันไงมันไม่เหมือนกับที่เขาว่ากันใช่ไหม
อันนี้คือคำที่เขาออกมาให้แถลง ใช่ใช่ค่ะอันนี้ทางโรงเรียนก็ออกมาบอกแบบนี้
ใช่ แล้วก็ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาก็ออกมาบอกแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ด้วยความที่โลกออนไลน์ทางแฟนเพจเขามีการโพสต์ข้อความระบุประเด็นเรื่องนี้กันไปไง
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องไปดูข้อเท็จจริงกันอีกว่า ทั้งหมดความจริงคืออะไร
แต่อันนี้คือคำแถลงที่ทางโรงเรียนเขาออกมาบอกจากตามข่าวมันเป็นยังไง
ตามเพจก็คือเหมือนครูฝึกกระชากคอเสื้อเด็กด่าทอหยาบคายอย่างนี้ไง
แล้วเด็กหลายคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเห็น
คือเป็นครูแบบที่ปรึกษาที่เขาเขาไปควบคุมกิจกรรม
อยู่ก็ยืนดูก็ยืนมอง ยืนดูเฉยไม่เห็น
ไม่มีเป็นเรื่องเป็นราวเลยทำไมต้องทำใช้ความรุนแรง
เขาบอกเขาเด็กมันก็คงถามว่าถึงขั้นแบบโดนตัดคะแนนเช่นเขาบอกว่ามาสายสองนาที
ก็ถูกตัดคะแนนจนถ้าเกิดต่ำกว่าหกสิบก็จะไม่ให้จบ
ก็ให้ไปเข้าค่ายปรับพฤติกรรมอะไรอย่างนี้แม่
เขาก็ถึงขั้นต้องไปค่ายทหารเลยเหรออะไรอย่างนี้

คือแบบรุนแรงไปเอาไหมล่ะที่เขาว่ากัน
ก็ถ้าสมมุติจะพูดอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกัน
ก็เกี่ยวกับพลทหารดับบนเตียงในค่ายนะ

อืม ถูกแต่วันนี้เขาก็เชื่อว่าลูกเขาไม่ได้ถูกทำร้ายหรอก

เขาบอกว่าจากผลออกมาว่าม้ามแตกอะ
วันนี้จากกรณีที่พลทหารฮะวรรณวุฒิอายุยี่สิบเอ็ดปี

เป็นทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่งทับหกสิบหกเนี่ย

หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็มีกระแสข่าวลือว่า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
แล้วก็เข้าไปประจำการเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมก่อน
จะมาเสียชีวิตเนี่ยสี่มิถุนายน
ก็มีการเจรจาพูดคุยกับฝ่ายทหารและพยาบาล
ทราบว่าลูกชายเนี่ยตอนนี้ยังไงเขาก็เชื่อว่าลูกชาย

ตั้งแต่หมอโทรมาบอกว่าลูกชายอยู่โรงพยาบาล
ทั้งหมดเขาบอกเขาไม่ติดใจหรอกว่าลูกก็เป็นอะไร

ถึงแม้ลูกชายเนี่ยถามว่ามีโรคประจำตัวไหมก็ไม่ได้มีโรคประจำตัว
แต่ลูกชายมักจะเหนื่อยหอบง่าย
เวลาลูกออกกำลังกายเยอะหรืออะไรอย่างนี้
ลูกชายก็จะเหนื่อยง่ายหอบง่ายประกอบกับได้คุยแล้วก็เคลียร์กับทุกฝ่ายแล้ว
ส่วนผลการชนะสูตรออกมาแล้วแต่ยังไม่มีรายละเอียดมากนัก

ถึงจะทราบว่าสาเหตุการเสียชีวิตจริงคืออะไร

เดี๋ยวคุณหนุ่มคุณกลับมาจะให้เวลาคุณสักครึ่งชั่วโมง
อะไร พูดเรื่องอะไรกันคะ นี่วันนี้คุณไปสัมภาษณ์เมื่อวานหมอปลาไปมาแล้ว

เมื่อวานเนี่ยห้องห้องที่คนตายเขาบอกสามศพแล้ว
สี่ เออ สรุปสี่แล้วแม่ ทำไมเป็นสี่วะใคร
มาเดี๋ยวให้เวลาคุณครึ่งชั่วโมงในการ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เค อะไรล่ะ หมอ ปลา ไปอีกหนึ่งเรื่องหมอปลาเมื่อวานหมอปลาเขาไปบุกจริง หมอ แล้วไม่รู้ ว่าแย่หรือเปล่า แย่ใช่ไหม อะไป ดูเรื่องราวของ แย่สิ เออ
ก็ไปดูเรื่องราวของห้องอาถรรพ์เมื่อวานนี้มดดำกับรถเมย์พูดไปแล้วนะครับก็คือ
เรื่องราวของลุงชายาเสียงหล่อ

แต่ว่าแกใช้ชื่อในวงการเนี่ยว่าชัยยาเสีย
นะฮะอายุเนี่ยตอนแรกบอกเจ็ดสิบเจ็ดปี

สิบสี่นะฮะ อ่า

แต่ประเด็นก็คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะก็คืออย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า
ก่อนหน้านี้มีเพื่อนบ้านเนี่ยได้กลิ่นออกมาจากห้องหมายเลขเจ็ดคือห้องนี้นะฮะสาม
วันผ่านไปตอนแรกคิดว่าเป็นกลิ่นหนูปรากฏไม่ใช่คุณผู้ชมครับ
เขาก็เลยไปเรียกตำรวจมาแล้วก็กู้ภัยเนี่ยมาเปิดดูนะฮะ
พอเปิดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องผงะเลยนะเพราะกลิ่นเนี่ยตีออกมาเลย
กลายเป็นว่าในนี้ในห้องนี้ก็มีทางฝั่งของคุณลุงชายาท่านเนี้ย
ท่านนอนเสียชีวิตอยู่นะฮะเชื่อว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้ว
และที่น่าตกใจกว่านั้นฮะตามกำแพงห้องเจอแบบนี้คุณผู้ชมครับ
อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลยผมคงไม่โกรธใครหรอกเนี่ยนะฮะ
อะไรจะเกิดก็คงเกิดเนี่ยนะมันเป็นกรรมต่างนานาเนี่ย
คือทุกอย่างเนี่ยเขียนเอาไว้แบบนี้ รวมไปถึงว่าได้มีการไปเจอ
เป็นไดอารี่นะฮะแล้วในไดอารี่นั่นก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งเหน็บอยู่ด้วย
ซึ่งในนั้นเนี่ยเขาระบุเลยว่าเป็นลายมือของลุงชายาว่าลุงชายาพูดบอกว่า
ผีหลอกผมทุกคืนทุกวัน ตรงที่เนี่ยเป็นวัดเก่า เนี่ยนะฮะ อืม
เจ้าที่เขาแรงไม่รู้ว่าทำบุญให้เขากันบ้างหรือเปล่า
เนี่ยนะตามนี้เลย เห็นไหมฮะ ทีนี้พอเรื่องนี้หลุดออกไปเนี่ย
ปรากฏว่าทางกู้ภัยที่ไปเนี่ยเขาก็ตกใจว่าเฮ้ย เขาก็ขนลุกกันอะมดดำ
ผีเต็ม ห้อง อืม เพราะอะไรเ พราะจริงๆแล้วเนี่ย ห้องแห่งเนี้ยเขาบอกว่าตายกันปีเว้นปีเลย
คือตายไอ้ปีต่อปีปีปีต่อปีเลย คนแรกเป็นคุณผู้หญิงคนหนึ่ง
ผูกคอเสียชีวิตอยู่ในห้องนี้หมายเลข
คนนี้ออกไปผูกคอฆ่าตัวตาย ข้างนอกทางเดิน
มันเป็นเหมือนกับซุ้มที่จะเดินเข้าไปในห้องเนี่ย ข้างนอก
แต่ตัวเธอเองเนี่ยอยู่ในห้องนี้นะ แต่มาฆ่าตัวตายอยู่ข้างนอก อืม
คนที่สามเนี่ยเป็นโควิดแล้วก็ไหลตายอยู่ในห้อง ค่ะ
คนที่สี่ก็คือล่าสุดก็คือลุงชายา อืม
เขาก็เลยคิดว่าห้องเนี้ยมันแปลก รวมถึงกู้ภัยเองเนี่ยแปลกสิ
คนที่เข้าไปเก็บศพลุงคนแรกเลยเนี่ย

จะเป็นคนที่เก็บศพปุ๊บแกก็จะทำความสะอาด
น้ำหลงน้ำเหลืองแกจะเช็ดเรียบทุกอย่างเลย
แต่ศพนี้เป็นศพแรกจากร้อยกว่าศพที่แกไปเก็บเนี่ย
ที่เข้าไปเสร็จปุ๊บแกเดินออกมาเลย

แกบอกว่าแกเองเนี่ย รู้สึกแปลก
แล้วก็รู้สึกแบบทำไมก็ไม่รู้ว่าทำให้แบบแกรู้สึกแบบแกแกกลัว
แกบอกแกไม่ได้กลัวแต่ว่าแกแบบรู้สึกไม่ไม่อยาก

ไม่สบายอะรู้สึกไม่สบายใจที่แบบอยู่
ก็เลยออกไปนั่งข้างนอกและให้คนอื่นเนี่ยมาเก็บแทน
คือแกบอกว่ามันมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของแก

คือเรื่องนี้ปรากฏว่าไปถึงหูหมอปลา
หมอปลาก็เลยลงพื้นที่ไปเมื่อคืนตอนตี
ใช่คุณภาคภูมิบอกแล้วว่าหมอปลาไป
นี่นะฮะหมอปลามาแล้วอะหมอปลานะ

เดี๋ยวคนจะคิดว่าอ๋อพระถอดจีวรแล้วมาใส่เสื้อยืดหรือเปล่า
ไม่ใช่นะฮะนี่หมอปลาเห็นไหมล่ะ
อันนี้คือยืนฟังข้อมูลจากทางกู้ภัยอยู่
ไปพร้อมกับเมียรักฮะเนี่ยครับยืนกอดอกเห็นไหม
อืม นี่นะฮะหลังจากนั้นหมอปลาเนี่ย

เจ้าของห้องแล้วนะหมอปลาก็ไปไปดูเนี่ยนะครับ
ปรากฏหมอปลาก็ไม่ได้เดินเข้าไปนะก็มองนะฮะแล้ว
ก็ไปสำลงสำรวจต่างนานาแล้วแกก็ออกมา

ป้าฟังตลอดว่าเขาเจอผีเจอทั้งกลางวันเจอทั้งกลางคืน แต่อย่างว่านะ เออไอไอไอมันไม่มีใครคิดว่าก็หลอนหรอกเขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาให้กับลุงยังไง แต่ผมก็เชื่อนะ คนคิดว่าหลอน
ก่อนคนมันจะตายหรือเวลาร่างกายเราอ่อนแอเนี่ย
โอกาสที่จะเห็นผี มันเป็นอยู่แล้ว

เราก็จะสามารถมองเห็นอีกสัมผัสหนึ่ง
แต่ยังว่ายายแกไม่ใช่หมอผีเขาแก้อะไรไม่ได้
แต่ถ้าเล่าให้คนอื่นหลายคนฟัง

เพราะว่าทุกอย่างมันมีการแก้ไข
นี่แหละฮะคือหมอปลาแกก็ให้เหตุผลไว้แบบนี้นะครับ
คือหมอปลาเองมีอาการเนี่ยนะฮะ ผมแหย่ ผมแหย่ผมแหย่นะฮะ ผมแหย่
แล้วก็มีอาการจะอาเจียนแบบนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ก็ล่าสุดนะฮะก็ทางฝั่งของลูกชายของคุณลุงเองเนี่ย
ไปรับศพเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลนะฮะ
นี่แหละครับก็คือเรื่องราวของห้องอาถรรพ์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ก็มีหลายท่านบอกว่าจริงแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับห้องหรอก
มันเกี่ยวกับอะไรอะ แต่สี่สามศพแล้วมีศพ คือคนจะเจ็บจะตาย
สี่ศพ คือก็คือก็ก็ก็คือไม่รู้จะพูดยังไงอะ
ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้แล้วก็โอเคละ
อาจจะหลอนอะไรเป็นไปได้ คือบางครั้งอะถ้าเรามอง
หมู่วิทยาศาสตร์นะฮะก็คือคนที่เขามีอายุเยอะ
เพราะคุณลุงในเจ็ดสิบสี่แล้วนะฮะแล้วตอนที่ไม่สบายเนี่ย
แกก็อาจจะเห็นภาพนู้นภาพนี้คืออะไรไปเรื่อยของแก
เพราะแกมีหลายโรค แกไม่สบายหลายโรค นะฮะ
ก็เป็นไปได้ที่แกแบบอาจจะเพ้ออาจจะแบบอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะฮะ
ของตัวเขาตัวบุคคลนะฮะ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้อง หรืออะไรอย่างเงี้ยคือ ค่ะ

แต่จังหวะอาจจะไปประจวบเหมาะที่ห้องนี้พอดี

ทุกบ้านต้องมีคนตายก็ต้องมีคนตาย

แล้วทางเมื่อกี้ทางวิทยาศาสตร์และทางวิญญาณล่ะคะหลังจากได้
สรุปคือยังไง พูดพูดคุยกับผู้สื่อวิญญาณแล้วเป็นไงบ้างคะ เออเธอฉันเห็นเธอเชิญทั้งคุณริวจิตสัมผัส
คุณนิวยังไงคุณนิวก็บอกแบบไหนบ้างคะ

นึกว่าเป็นรายการอังคารคุมโปรงของฉันเลยวันนี้ ไม่ใช่

ก็วันนี้ก็คือเชิญคุณริวจิตสัมผัสมา

ก็สัมผัสได้ว่าทางฝั่งของลุงเนี้ย

เออทุกคนก็งงช้างไหนวะ
อะไรอย่างเงี้ยก็พูดหลังจากนั้นก็ไปเจอ

ว่ามีคนชื่อช้างเป็นกู้ภัย

ก็คือคนที่พี่เล่าน่ะเหรอใช่ก็คือ

คุณช้างเนี่ยแกก็อยู่ที่สว่าง
นี่เหมือนกันที่ที่ระยองเนี่ยแต่ว่า
คือแกไปถึงเสร็จปุ๊บแกก็รู้สึกว่า

แกก็เลยเหมือนกับมีคนมาบอกให้แกกลับ

ก็เหมือนก็มีคนบอกว่าช่วยด้วย

เออแต่แกก็ไม่ได้กลับไปนะแกก็กลับไปเลย
แต่คุณริวบอกว่าลุงเขาตามหาคนนี้

แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงอีกคนนึงชื่อว่าก๊อต

แต่ก๊อตเนี่ยตามหาไม่เจอ

เอ่อมีกู้ภัยเนี่ยคนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาคล้ายว่าเขาเห็นชื่อว่าก๊อต

พี่ก็เลยโทรศัพท์ไปหานิติเวศ

ผมรบกวนได้ไหมฮะพอดีผมทำรายการแล้วอยากจะช
ทางครอบครัวเขาอยากจะแบบเออมีคนก็บอกว่า คุณริวบอกว่ามีคนชื่อก๊อตที่ลุงก็จะตามหาอยู่
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อใช่ใช่มีเบอร์แต่ผมผ่าศพอยู่รอแป๊บนึงนะ
คือทางฝั่งนิติเวชเขาผ่าศพอยู่ เสร็จเขาก็ไปหาเบอร์ให้ อืม
ปรากฏว่าโทรกลับไป เป็นคนชื่อก๊อตจริงๆแล้วเป็นใครรู้ไหม ใครคะ
เป็นลูกชายของลุง อ๋อที่อ๋อคือ เป็นลูกชายของลุง ใช่
อ๋อแต่ริวเขียนได้ ริวเขียนเอาไว้ในกระดานเลยมีชื่อช้างมีชื่อก๊อต
อะโอเคถ้าเราจะอนุมานว่า คุณอะคุณช้างเขาอาจจะลง Facebook
ค่ะ เราเราเรามองอีกมุมเลยนะ อะสมมุติว่าคุณริวอาจจะไปเห็น อืม
เฟซบุ๊กนี้มาก่อน ของช้างมาก่อนก็อาจจะเอามาพูดอันนี้อันนี้คือ
ไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาคุณริวนะแต่ว่าเราพูดอีกมุมหนึ่งอะนะ
อะ แต่คนชื่อก๊อตเนี่ย มัน ไม่มีใครเห็นน่ะ ไม่มีใครรู้อัน นี้ อืม เออแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าว่าคนชื่อก๊อต มันไม่มีอะมันมีแต่ นี่กู้ภัยยังไม่รู้เลยอะมี แต่นิติเวชที่ที่เก็บภาพเอาไว้อะ มันก็แปลกอะเอาเงี้ยมันก็แปลกอะ มุม นึงมันก็แปลก อ่า อืม
แล้วผมก็เลยโทรไปหาคุณก๊อต คุณก๊อตก็ไปรับศพพ่อแล้ว เออ
แล้วก็บอกว่าก็ ใช่เป็นลูกเป็น น่าจะคนสองคน มีลูกจริงจริง มีลูกกี่คน
ผมก็ไม่ผมก็ไม่ใช่ญาติเขาล่ะ อืมก็ดีแล้วเออเออตอบนะ
ถามก็เห็นแต่ละแหน่เอาหมอผี ก็นั่นแหละประมาณแบบนั้นอืม
แต่ว่าก็เรื่องแบบนี้นะ มันก็หาคำตอบไม่ได้หรอก
บางทีทำรายการอะ ไม่หรอกมันมันมีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ
อืมถูกไหมแต่ว่าคนที่ไม่เชื่อเนี่ยอันนี้ก็จะฝากบอกไปนิดนึงด้วย
คือผมเข้าใจทุกคนว่าไม่เชื่อนะผมเองเนี่ย เมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่
กลัวผีนะผมก็เชื่อนู่นแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่กลัวแล้ว แต่ อืม
ระแวงไหมระแวงเออแต่ว่าผมไม่ได้เชื่ออะไรที่มันแบบ
งมงายพี่ไม่เชื่องมงายพี่เจอคนกำลังแบบเข้าทรงอย่างเงี้ย
พี่เอาเมื่อก่อนพี่ เมื่อก่อนพี่เคยสูบบุหรี่พี่เอาบุหรี่จี้เลย
บุหรี่จี้เหรอ เออร้องกระโดดหมดอะร้องผีออกหมดอะ
เออไม่มีผีก้งผีก็จี้หมดอะเออบางทีแบบพี่เจอบางคน
ร่างทรงยืนอย่างนี้พี่ทูบจี้อย่างนี้แกก็พูด คอ
ออกมาเลยโอ้โห อย่างเงี้ย ตกใจ ร่างออกหมด ตกใจ อืม ครับ
อืมคือผมก็ไม่ค่อยเชื่อ แต่ผมก็ไม่เคยไปเหยียดความเชื่อคนอื่นนะ
อืม ผมไม่เคยไปเหยียดความเชื่อความเชื่อของคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อของเขา
ถูกไหมคุณก็อาจจะมีเชื่อเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องของคุณ อืม
บางคนอาจจะเชื่อเรื่องของ มนุษย์ต่างดาว บางคนอาจจะไม่เชื่อ
ว่ามีจริงอะไรอย่างเงี้ย เออเมื่อมัน แต่เรื่องนี้มันก็หาคำตอบไม่ได้
เรื่องมันหาคำตอบไม่ได้มันเป็นเรื่องที่แบบโอเคมันก็มันมีมาทุกยุคทุกสมัย
เรื่องราวของความเชื่อก็ต้องย้ำมันมีทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ย้อนกลับ
นับวันทำไมแบบว่างงไหมล่ะว่า นับวันอะ มันก็ยิ่งแบบว่า
ใกล้ชิดมากขึ้นนะ แต่มันก็จะมีแบบผู้สำแดงเดชไง

เหมือนกับของขลังของขลังที่แบบว่าเมื่อก่อนมีจริงไหมมีจริง
แต่ทุกวันนี้ของขลังมันโดนกลับมาเปลี่ยนเป็นอะไรเป็นธุรกิจ
ถูกต้องป่ะเหมือนเครื่องรางของขังอะถูกต้องไหมล่ะ

แพรรี่บอกคุณพี่ขาทุกวันนี้พระบรมศาลีริกธาตุอะ
มีขายที่ไหนรู้ไหม

พระบรมศาลีกธาตุพระที่เหงือกไป

คืออย่างอย่างพี่เองอย่างเงี้พี่เคยเล่าในรายการไป

ปวดแบบปวดตรงเนี้ยปวดเป็นแบบปวดมาสองเดือนอะ

หรือเป็นว่าพี่ไปจุดแล้วไหว้ปากแล้วมันหายนะพี่ก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าก็โอเคมันก็เป็นความเชื่อของเราก็สบายใจ
ก็สบายใจ เออทำแล้วสบายใจแต่มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งว่าโอ้ยตอนนี้เรามีเอามนุษย์อวกาศแล้ว ทำแล้วสบายใจโอเค
เรามีแบบโอ๊ยมึงจะไปเชื่อเรื่องพวกนี้อีกเหรอโอ๊ยตลกเป็นเรื่องก็มี อันนี้คือการเหยียดความเชื่อคนอื่น อืม
แต่เหมือนกับเรื่องเนี้ยบางคนก็บอกอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญถูกต้องแบบว่าที่เดียวกันแต่คนตายคนมันก็มีคอมเมนต์นะ
ตรงไหนไม่มีคนตายบ้างอะก็รู้ทุกที่มีคนตายหมดแต่อันเนี้ย มันก็แบบ ถ้าสมมติ โอเค มันเป็นละครซีรีส์ดีมากเลยนะ เรื่องอย่างเงี้ย มันห้องเดียวกัน ไง อืม สิ
แม้กระทั่งแอมไซยาไนด์อะถ้าเป็นพล็อตเรื่องละครซีรีส์หนังจะสนุกมากเลยนะแต่ประเอิญมันเป็นชีวิตจริงไงมันไม่สนุก
แล้วก็ปุ๊บเขาบอกว่าเป็นไปได้นะว่าคนเราอะอาจจะป่วยป่วยแล้วเพ้อเขียนทุกอย่างเฮ้ยแต่ถ้าสมมุติป่วยแล้วเพ้อเขียนทุกอย่างเอาคิดในมุมมุมงมงายสตอรี่นะ
สติสัมปชัญญะดีมากนะ ก่อนตายเขียนได้ขนาดนั้นน่ะ
คือมันคิดได้หลายอย่างอะถูกป่ะอย่างเช่นเรื่องของพระเครื่องอย่างเงี้ย ในอดีตก็อาจจะเป็นกุศโลบายของพระที่เขาบอกว่าโอเค เออเดี๋ยวมาเนี่ยมีของดีให้นะ
พอเข้าไปก็ได้ของดีกลับบ้านก็ได้ไปฟังเทศฟังธรรม ก็จะเป็นกุศโลบายหรืออะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็แบบว่าอะบางท่านบางรูปพระบางรูปก็บอกว่าเอาพระไปนะเออแล้วก็ทำให้มันดีล่ะทำตัวเองให้ดีนะ
อย่าไปด่าพ่อล่อแม่คนอื่นเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้อยู่กับเรา
มันก็เหมือนเป็นกุศโลบาย ถูกไหมแต่เรื่องไอ้เรื่องอภินิหารมันก็จะเป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่ง
มันมีหลากหลายเพราะฉะนั้นไอ้ความแต่ว่าไอ้เรื่องที่ผมไม่เห็นด้วยคือการไปเหยียดความเชื่อคนอื่นเนี่ย
อันเนี้ย อืม ยกเว้นนะ ยกเว้นไอ้พวกที่หลอกคนอะ อันนั้นอีกเรื่องนะอันนั้นผมก็ด่าสะบัด อืม หรือคชาภาต้องไปนี่ไหม อ่า
มีหลอกไปเป็นเรื่องเป็นราวก็มี ไอ้อย่างนั้นนะผมอันนั้นด่าเลยผมด่าสะบัดเลย
ไอ้ประเภทแบบโอ้ยเอามือล้วงในน้ำลงในทรายในหินปุ๊บหยิบมาเป็น โอ้โหเป็นพระนี่ผมมาแล้วอะไร อ่า
ไม่ใช่หรือแบบว่าอยู่ดีพระบรมศาลีริกธาตุเสด็จไงแพรรี่ถึงถามว่าเสด็จมาจากไหนกันหรอคะ
คือผมเลือกที่จะเชื่อแล้วก็เลือกที่จะไม่เชื่อนะ
มันมีของจริงมันมี ของจริงมันมี เออต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าแบบ
ไอ้เรื่องไอ้ไอ้พวกมนุษย์จอมปลอมที่มาหลอกเนี่ยอันนี้ผมผมเหยียดแบบ
จะบอกผมเหยียดผมเหยียดเลยนะผมเหยียดจริงๆ อืมแต่ความเชื่ออย่างบางเรื่องอย่างเงี้ยมันความเชื่อท้องถิ่นอย่างเงี้ย อืม
เรื่องผีปอบเรื่องอย่างนี้บางทีเป็นท้องถิ่นของเขาเราไปเหยียดเขาไม่ได้
แต่ยังบัตรแบบรักษาโรคอะไรอย่างนี้จุ่มน้ำรักษาโรคอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้น
คือมันก็มีหลายอย่าง มันก็ต้องมีหลายบริบทอะ อืมเยอะ จริง คือเอาง่ายๆคน เราอะมันมีช่วงอ่อนแอและไอ้ตรงนี้มันคือช่องว่างของความอ่อนแอ
นึกออกปะล่ะคนเราทุกคนเกิดมาไม่มีใครไม่มีปัญหาหรอกไม่มีใครไม่มีอ่อนแอหรอก
แต่เพราะเอิญช่วงนี้มันเป็นช่วงช่องว่างความอ่อนแอไง เฮลั่นแล้ว จบแล้วของเธอ อะไรอีกล่ะ
อยู่ดีก็เฮลั่นขึ้นมา ใครคะ คนเนี่ยเมย์จะต้องชอบ เพราะวันนี้คนไทยเข้าแคนาดาไม่ต้องขอวีซ่าแล้วนะ เมื่อก่อน ว้าว เมื่อก่อนต้องขอนะ
แล้วอีกหลายประเทศเหมือนเมื่อก่อนเราไปญี่ปุ่นทีเนี่ยโอ้โหทำวีซ่าลำบากถูกต้องป่ะ
การไปญี่ปุ่นนี้ทุกวันนี้ก็ไปง่ายเกาหลีอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องวีซ่าแล้ว
แต่ขนาดนี้รายงานว่ารัฐบาลแคนาดาประกาศข่าวดีผู้เดินทางจาก สิบสาม ประเทศ
มีสิทธิ์เดินทางไปยังประเทศแคนาดาโดยไม่ต้องขอวีซ่าเพื่อไปท่องเที่ยว
เนื่องจากหลังเนี่ยคนเอเชียไปทำธุรกิจที่แคนาดากันเยอะ
เพราะว่าเขาค่อนข้างจะฟรีหนึ่งทุนการศึกษาเยอะ
ไม่ต้องลูกพี่หม่ำมีลูกพี่เทศเข้นส์แครนดาส์หมดนะ
เขาบอกว่าเขาเป็นแบบเมืองที่หลายต้อนรับนักท่องเที่ยวเอเชีย
ให้ไปทำธุรกิจบ้านเขาเยอะพอสมควร

นะฮะเซนต์วินเซอร์ฮะใครนะ

ที่วันนี้คุณไม่ต้องไปขอวีซ่าเข้าแล้วล่ะ
แต่มีเงื่อนไขว่าผู้เดินทางจากสิบสามประเทศเนี่ย
ต้องเคยถือวีซ่าแคนาดา
คือเอาง่ายคุณต้องเคยขอวีซ่าแคนาดาที่ผ่านมา

ข้างจะต้อนรับนักท่องเที่ยว อเมริกาก็ได้

ผู้ที่กำลังเดินทางไปแคนาดาด้วยวิธีอื่นเช่นรถโดยสารอย่างนี้ไม่ได้
หรือยังต้องใช้วีซ่านักท่องเที่ยวอยู่เหมือนเดิม อืม
แต่ถ้าวันนี้คุณเคยไปอเมริกาแล้วเคยไปแคนาดาแล้ว
เขาเปิดประเทศต้อนรับคุณแล้วนะ ถ้ายังไม่หมดอายุวีซ่า
ยังไม่หมดอายุโอเคเพราะตอนนี้วีซ่าอเมริกามาสิบปีเนอะใช่
แล้วแต่ใครแจ็คพอตได้กี่ปี เพื่อนเพื่อนหลายคนก็ตื่นเต้นดีใจเพราะว่าอ่า
นาดาเขาก็เปิดแบบว่าไปกันบ่อยอะไรอย่างนี้
แต่กว่าจะไปถึงใช้เวลาเยอะหน่อย

โอเคไปดูเรื่องนี้ค่ะแม่ค้าเตียงผ้าใบนะคะ
คือเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงค่ะมันเป็นประเด็นในโลกออนไลน์
เขาก็บอกว่าเขาก็ไปเช่าเนี่ยค่ะเตรียมผ้าใบสี่ร้อยบาท
ระหว่างนั้นก็พากันลงไปเล่นน้ำแต่จู่เนี่ยแม่ค้าก็ทำท่าเหมือนจะเก็บเตียงค่ะ

คำตอบที่ได้รับกลับมาคือนั่งไปเลยยาวนั่งกี่วันก็ได้
พอทีนี้เขาได้ยินแบบนี้ค่ะเขาก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์ลงโซเชียลล่าสุด
เป็นเรื่องเป็นราวนะคะที่ฟังกันไปคุณผู้ชม
นายกเทศมนตรีเมืองชะอำเปิดเผยบอกว่า
ทางเทศบาลเมืองชะอำมีการเรียกเจ้าของเตียงผ้าใบ
มาสอบถามถึงสาเหตุที่มันเกิดขึ้นค่ะ
เรื่องต้นทราบว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน
ซึ่งทางผู้ประกอบการมีการตักเตือนลูกจ้างคนดังกล่าว

ไม่ต่ำกว่าสิบห้าวันเพื่อเป็นการลงโทษ
ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวหาดชะอำเนี่ย

ไม่ว่าจะนั่งเตียงผ้าใบหรือไม่นั่งเตียงผ้าใบ

ส่วนแม่ค้าเตียงผ้าใบนางจิราภายุสี่สิบแปดปี
เขาบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน
คำว่านั่งยาวไปเลยเนี่ย
เป็นโซโลแกนของผู้ประกอบการเตียงผ้าใบ

นั่งยาวไปเลยนั่งกี่วันก็ได้

ซึ่งทางลูกจ้างก็พูดกับนักท่องเที่ยวแบบนี้มาโดยตลอดค่ะ

หรือคิดว่าเป็นคำที่มันประชดประชัน

ตัวเองไม่ได้มีเจตนาไล่หรือจะทะเลาะวิวาสแต่อย่างใด

แล้วเขาก็ต้องเอาไว้บริการหวังค้านี้อีก
สโลแกนของเขานั้นมันอาจที่อาจจะคิดผิดไปอะก็ช่วงที่ป้าเก็บเตียงหนูยังถามป้าเลยว่าป้าเก็บเตียงนี่ไรป้า
ไล่ผมใช่ไหมป้าก็คุยกับหนูว่าป้าไม่ได้ไล่คือเตียงเนี่ยเอามา
ใช้เดี๋ยวป้าก็เก็บไปหนูก็รู้นะป้าก็ไม่ได้เก็บเนี่ยสองแถวเนี่ยหนูต้องป้าต้องเอาไว้บริการวางขานี่อีกอะ แล้วเขาก็จองโต๊ะไปสี่ร้อยได้สิบตัว อ่าแล้วแล้วเจ้าของไอ้เจ้าของโต๊ะก็เลยบอกว่า
นั่งได้ยาวๆสี่ร้อยอะ เออไม่มีเวลาจำกัด ครับ
สี่โมงครึ่งแล้วลูกค้า ลูกค้าข้างๆโต๊ะอะกลับหมดแล้ว
เขาก็เลยเก็บโต๊ะครับ
ครับ พอเก็บโต๊ะเสียงดังใส่
ผมก็หันไปมองว่าทำไมเขาเก็บเสียงดัง
แล้วเขาก็ทำหน้ามองไม่พอใจ
ผมก็เลยถามว่าเออเนี่ยเก็บโต๊ะนะครับ
เก็บหมดเลยหรือเปล่าให้ให้นั่งกี่โมง
ครับ เขาก็เลยบอกว่า ให้นั่งห้าชั่วโมงดูป้ายเอา
แล้วทีนี้อีกคนก็เดินบอกว่ายาวๆอะจะนั่งกี่วันเขาบอกงี้ อื
พวกผมก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมป้าพูดอย่างนี้

ผมอยากฝากว่าให้ให้บริการลูกค้าให้มีใจบริการ
แล้วก็คำพูดคำจากับลูกค้าก็ ไม่ให้รุนแรงอย่างนี้ครับไม่ให้ดึงหน้าดึงตาครับ อืม อืม อะก็เป็นสองมุม เป็น สองมุมหลาย คนก็บอกว่าเป็นภาษาพื้นบ้านเพชรบุรีอาจจะทำเข้าใจผิดได้หรือเปล่าคะเออเนี่ยบอกว่า เออเนี่ย น้องโค้กบอกว่า ฟังแล้วใครจะใครจะนั่งลงคะ งง เออหมายถึงว่าเวลาเราฟัง เสียงที่ ใช้ใช่ไหม น้ำ เสียง อืม อืม เป็น ภาษาพื้น บ้าน น้ำเสียงใช่ ไหม อืม นั่งไปเลยยาวๆนั่งกี่วัน ก็ได้ เออเอา เหมือนกับ
เหมือนหลายคนเอาประชดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรอ บางทีมันอาจจะเป็นความเข้าใจแบบ
นั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่ค้าก็ขอโทษออกมา

ก็อาจจะเป็นแบบสำเนียงของเขาเปล่า
แต่เมื่อกี้ฟังจากคลิปเหมือนตอนหลังนี่มันเป็นแบบ

กันอะอืม นะ

เบรกก่อน อะเดี๋ยวกลับมานะครับคุณผู้ชมครับ
มันเกิดเรื่องราวอะไรของกับคุณเปิ้ลไอรีนครับตอนเนี้ย อ๋อเหรอคุณต้องอ่านเองเพราะว่าไม่รู้ว่าไม่ได้ติดตาม
คุณนี่มันเหนือชั้นจริง ทำไมอะ เดี๋ยวนี้ กูไม่โง่ หนุ่มไม่ อยากโดน ทัวร์ลงโอ้อยากจะให้ เห็นหลังกล้องจริงๆดูสิ
คือเอาง่ายคุณเปิ้ลเขาก็ไม่ได้มีโอกาสตอนแรกเขาบอกเพลงมั่นนีมั่นนีมั่นนีของเขาอะ
เออมันนีมันนีนะ เออที่แบบว่าฟังแล้วรวยอืมปรากฏว่าตอนแรกเปิ้ลไอรินจะต้องไปร้องเพลงนี้ในขบวน
หลังจากนั้นปุ๊บเขาบอกกลางคืนวันเสาร์ คนก็โทรมาแคนนางอุ้ย เขาบอกความจริงเนี่ย
กิจกรรมของนางจะมีสามอย่างคือร้องเพลงของนางเนี่ยนำขบวน แอล จี บี ที สอง เออเออ
มันนีมันนีมันนีไปมันนีมันนีแหละกับปอเช่แล้วมันฟินฟินฟินน่ะ
แล้วปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บนางก็จะได้ขึ้นไปถ่ายรูป
จัดงานแล้วอีกอย่างหนึ่งนางก็จะได้ขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ต นั่นไง
กลาง หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งก็เป็นความฝันของศิลปินหลายคนว่าครั้งหนึ่งอยากจะมี
นางบอกนางก็เตรียมแดนเซอร์นางก็เตรียมทุกอย่างมาแล้วอยู่ดีตอนคืนเขาก็แบบว่า
มาแคนเซิลนางอืมแล้วไงนางก็เลยบอกว่าเนี่ยแต่นางก็ดีใจนะ

อคือแบบอะไรก็มีการแบบมาพาดพิง
ถ้าสมมุติจริงมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง

มันมีการเมืองที่เขามาเกี่ยวแต่

มีทั้งคุณพิธามีทั้งคุณเอ่อ

ก็พูดนางก็คงจะเสียใจว่านางโดนแคนเซิล

มันนีมันนีมันนีขบวนแห่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า

ลงของนางอะเก้งกวางละมั่งมังผาก็ชอบ

ใช่แต่ปรากฏว่าคนก็ไปดูว่าอ๋อนางเคยให้สัมภาษณ์
ก็อาจจะเป็นเพราะว่านะว่าอ๋อรู้แล้วล่ะว่าทำไมถึงไม่ได้ไป

เกี่ยวกับว่าอีกอย่างหนึ่งคือไปพูดว่าเนี่ย
คุณรู้ไหมว่า นายกที่ผ่านมาคือนายกตู่เนี่ยทำอะไรบ้าง

นางก็เลยโดนแคนเซิลเพราะการเมืองหรือเปล่า

แล้วมีปัญหาอะไรกับทางคุณป่อเปี๊ยะด้วยนะ

ได้ไปสัมภาษณ์รายการที่ของเวิร์คพอยท์

เนี่ยเหมือนพาดพิงว่าทางคุณป่อเปี๊ยะ
หรือทางพิธีกรเนี่ยเอาเงินออก

เดิมทีเขามีผู้จัดการคนหนึ่งชื่อคุณโบโซ่อะไรเนี่ย

ล่าสุดก็คือสิ้นสุดสภาพการเป็นผู้จัดการแล้ว

คุณโบเนี่ยมากระซิบที่ข้างหูเขาว่าเออ

ก็คือในซองจดหมายเนี่ยเวลาเรารับเงินจากรายการ
มันจะมีซองให้พร้อมกับใบหักภาษีถูกไหมคะ

แต่ปรากฏไปถึงบ้านเปิดเหลือแค่หมื่นเดียว

ก็คือคนที่ทางรายการทางเวิร์คพอยต์
เปี๊ยะเนี่ยทางป่อเปี๊ยะเขาเปิดคลิปเลย
เขาบอกว่าเพราะว่ามีการไปพาดพิงว่าป่อเปี๊ยะเนี่ย

เขาก็บอกว่าเออคุณโบไม่ได้ดูแลเขาแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าคุณโบก็ยืนยันว่าเอาก็

คือพี่เปิ้ลจะเป็นคนโอนให้แต่ครั้งนี้ก็คือเป็นคุณโบเขาหยิบออกจากซองเองอะไรอย่างเงี้ย

จะฟ้องเวิร์คพอยต์ว่าเหมือนกับทำให้เขาเหมือนแบบ
นี่ครับเขาบอกเขาเขาบอกว่าเขาจะฟ้องทั้งคู่เลยเนี่ย
มาอีกเรื่องหนึ่งแล้วเหรอ อันนี้เขามีชี้แจงหลายอันเนี่ย
ก็คือ กรณีล่าสุดอะไรที่เรื่องว่าเงินหายไปจากซองนั่นแหละ
จะไปฟ้องเขาได้ยังไงเวิร์คพอยต์เขาไม่ได้ผิดอะไรเลย
คือคุณน่ะจริงเปิ้ลต้องไปดูให้ดีก่อน
ว่าเขาจ้างเท่าไหร่ ไม่เออว่า

แต่พอแกบอกว่าแกไปได้ยินคนผู้จัดการแกบอกว่า

เขาไม่ได้เป็นคนเอาออกในซองนะเขาซองก็คือปกติก็คือทางรายการก็จัดการให้พร้อมกับใบหักภาษี อืม เนี่ย นี่นี่นี่ ไงวันที่เนี่ยเก้าโมงเนี่ยเนี่ยเขาบอกเขาจะแถลงข่าว เห็นไหมเขาจะแถลงข่าว
จะฟ้องใครไหมนี่นี่เห็นไหม หมิ่นประมาทนี่นะ
จะดำเนินคดีกับคุณโบในมาตราสามสามสี่คดีลักทรัพย์ดำเนินคดีมาตราสามสองแปดบริษัทเวิร์คพอยท์ในข้อหา
นำสื่อบางตอนในรายการอันมีข้อความที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด

คือจริงๆแล้วอะคือคุณไปออกรายการมันเป็นเสียงที่คุณพูดเองด้วย
ข่าวอีกเกี่ยวกับลุงตู่อะไรนะ

มดดำคือนางอะไปออกรายการคุยทะลุดราม่า

คือเราเขาก็ต้องทำคลิปของเขา
รายการทุกอย่างไอ้ข่าวใส่ไข่

ถูกป่ะฮะอย่างหนกระแสเวลามีแขกรับเชิญมา

เพียงแต่ว่าบางช่วงที่ก็ตัดออกไปอะ

คุณเปิ้ลรู้สึกว่าคุณเปิ้ลไม่แฮปปี้

คุณตกลงที่จะสมัครใจในการที่ไปสัมภาษณ์แล้ว

ก็หมายถึงว่าเราตัดสินใจว่าเราถูกว่าจ้างให้ไปพูดอยู่แล้ว

บางอันผมสัมภาษณ์ไม่ดีหรือผมพลาดไปอย่างเงี้ย
ทางรายการเขาตัดออกมาอย่างเงี้ย

อืมอืม เพราะว่าตอนนี้คนจะเข้าใจผิดนะออกได้ไหม

แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไปประกาศฟ้องเขาไง

เขาเหมือนเหมือนประมาณว่าคือเวอร์ดิ้งไม่ไม่แน่ชัดที่โทรคุยกับคนรู้จักนะเขาก็บอกว่า
คุยเรื่องนี้กันเขาก็เหมือนความคิดเห็นทาง
การเมืองหรืออะไรหลายการทำงานไม่ตรงกันเขาก็เลยว่าเออถ้าเกิดไม่อยากดูแลแล้วก็ได้นะเดี๋ยวให้ให้คนชื่อนุชมาดูแลอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละคือจริงแล้วอะเขาต้องไปดูในในสิ่งที่เขาพูดเองอะเขา
เขาพูดอะไรออกไปก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดไง
จะไปบอกว่าเอาแล้วตัดคลิปออกมาอย่างนี้มันก็ไม่ได้

เขาก็มีโอกาสฟ้องกลับสิไปทำ แบบนี้บริษัทก็เสียหายไง อ๋อ อ๋อ

ก็นั่นน่ะดิก็งงอยู่ไงมดดำก็บอกเบิ้ลเขาหน่อยดิ

จริงนางไปต่างจังหวัดนางก็เลยไม่ได้บอกรายการแฉ

ไม่คือเวลาอาจจะไม่ตรงกันใช่ไหม
หรอกแต่นางอาจจะโดนทัวร์ลงตั้งแต่ตอนเช้านางก็เลยไม่กล้าไปออกรายการไหนแล้วหรือเปล่า

เมาเรื่องนู้นเรื่องนี้กล้องมันก็ตัดมาเร็วเลย

กับแม่ปลาค่ะเขาจัดฉลองต้อนรับยายากับณเดชน์นะคะ
ก็คือเป็นข่าวดีที่หลายคนรอคอยเรื่องของการที่คุณณเดชน์

ใช่ขอคุณยาย่าแต่งงานใช่ไหมคะ
หลังจากฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วที่อิตาลี
ล่าสุดแม่แก้วเองค่ะเขามีการโพสต์ข้อความนะคะ
เป็นโพสต์ภาพด้วยบอกว่าเขาเป็นภาพของสองครอบครัวที่พากันต้อนรับลูกๆทั้งส
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าแม่แม่รวมพลังฉลองต้อนรับและยินดีกับลูกณเดชน์ลูกยายานะคะ
ขอจัดเต็มตรีมชมพู รักลูกทั้งสองที่ซื้อ

หลายคนเราก็โตมาจนวันนี้ก็มาถึงแล้วอะ สิบสองปีนะ

เห็นตั้งแต่ตอนวันแรกที่มาจริง
จริงไปบ้านมดดำอะณเดชน์อะไปบ้านมดดำตอนนั้น
ตอนงานบุญอะทำงานทำบุญบ้านมดดำ

บอกณเดชน์ฝากขยับรถพี่หน่อย จริง
แล้วแบบแม่เขาแบบว่าแม่แก้วนี่คือแบบเป็นสุดยอดแม่ดาราจริงนะ

พี่เกดคนที่ชอบเปลี่ยนชื่อดาราแล้วปังใช่ไหม?
เป็นคนเปลี่ยนชื่อเด่นคงเด่นคุณนางเป็นคนเปลี่ยนชื่อหมด
แต่แบบว่าวันหนึ่งลูกจะยุ่งแค่ไหน
อย่างเช่นคู่นี้เขาจะรักกันอะ

เขาก็บอกว่าโอเคบุญมันต้องเสมอกันนางจะเชื่ออย่างนั้น
นางก็จะให้ลูกสองคนไปทำบุญคู่กันตลอด
อันนี้คือความเชื่อที่เขามีความเชื่อของเขาเห็นไหม
แม้กระทั่งขึ้นบ้านใหม่แล้วก็จะมีพิธีของเขาเห็นป่ะ นะ อ่า

ฟินฟินขับปอเช่แล้วฟินฟินฟินเดิน ฟินเห็นไหมล่ะ

ฉันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันหาสินค้าก่อน

นางจะได้ได้เงินไงเธอนางแต่เอามาแต่เปล่ามันก็ได้เงินนิดเดียว
พอไม่มาพอไม่ได้พอไม่ได้สินค้าไม่
ใช่มันต้องมีสินค้านางจะได้เงินเยอะเธอ

วันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา